ไปดูเรื่องราวชวนยิ้มในช่วงสถานการณ์น้ำท่วมบ้างดีกว่า

แต่ว่าไม่อยากให้คุณผู้ชมต้องมาจมทุกข์อยู่ค่ะ
ก็เลยนำบรรยากาศวิธีการเรียกรอยยิ้มมาฝากกันเป็นยังไงบ้าง

ในช่วงสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ทั่วไทย
อาจทำให้หลายคนเกิดภาวะเครียดไม่สบายใจ
ตลอดข่าววันนี้จะพาคุณไปปล่อยใจแบบสบาย
ด้วยการพาไปดูสีสันเรียกรอยยิ้มในช่วงน้ำท่วมกันจ้า
เริ่มที่แรกที่จังหวัดอุทัยธานี
ที่นี่เขามีการจัดแข่งขันพายเรือ
อาหุ้ยเล่หุ้ยอะอาหุ้ยเล่หุ้ยโอ้โหย
ถึงแม้น้ำจะท่วมก็ยังสนุกกันได้นะจ๊ะ
แถมไม่มีใครยอมใครกันเลย
กิจกรรมความสนุกสนานนี้จัดขึ้นที่บ้านเกาะเทโพ
หมู่ที่หกอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี

รูได้ทำให้ฝนตกกระนำ
บวกกับน้ำเหนือที่ระบายลงมาสู่แม่น้ำเจ้าพระยา
จึงส่งผลให้น้ำท่วมและทำให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี
พร้อมกับหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง
จึงได้ลงพื้นที่และปิ้งไอเดีย
จัดแข่งเรือพายขึ้นโดยใช้ถนนในหมู่บ้าน
ที่น้ำกำลังท่วมนี้แหละครับเป็นลานแข่งไปเลย
ส่วนผู้เข้าร่วมแข่งขันนั้นต้องมีอายุห้าสิบปีขึ้นไป
ซึ่งแต่ละทีมก็ต่างพยายามสู้ชีวิต
พายเรือไปให้ถึงเส้นชัยเฮ้ยเพื่อชิงเงินรางวัล
ส่วนทางชาวบ้านที่มาเป็นกองเชียร์
ก็เต้นเชียร์ท่ามกลางน้ำท่วมอย่างสนุกสนาน
งานนี้ถือว่าสร้างเสียงหัวเราะและคลายเครียด
ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวล่ะครับ
มาต่อกันที่จังหวัดเพชรชบูรณ์
ที่นี่ก็สนุกสุดๆไม่แพ้กันเลยจ้า
โอ้
เฮ้เฮ้เฮ้ฮ่า
เป็นบรรยากาศที่คึกคักมากเลยล่ะครับ
น้ำท่วมก็ยังซ่ากันได้
ซึ่งบรรยากาศความสนุกสนานนี้
อยู่ที่บริเวณถนนสามแยกไฟแดงแตงโม
บ้านบึงนาจารย์หมู่หก
ตำบลศรีเทพอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรชบูรณ์
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ได้รับผลกระทบจาก

ชาวบ้านในพื้นที่ต่างพากันนำรถออกมาล้าง
เล่นน้ำคลายเครียดกันอย่างสนุกสนาน
หลังจากที่ตึงเครียดกับสถานการณ์น้ำท่วมมาหลายวัน
ชาวบ้านบางส่วนมีการนำอุปกรณ์มาจับปลา
แต่ไม่รู้ว่าได้หรือไม่
แต่พอได้ยินเสียงเพลงก็พากันเลิกจับ
ส่วนเด็กเองลีลาก็ไม่เบาเหมือนกันนะจ๊ะ
ทั้งเต้นท่าอิงฟ้าทั้งเต้นทเวิร์กโอ้โห
แถมเต้นดีถึงขั้นมีคนมาตบรางวัลให้อีกด้วย
เอามาแบ่งบ้างจี
ส่วนอีกหนึ่งพื้นที่ในจังหวัดเพชรชบูรณ

นั่นก็คืออำเภอวิเชียนบุรี
ทางชาวบ้านก็ได้นำแหออกมาหวานปลา
ที่บริเวณลำคลองไปขาย

ก็ได้ปลาเกือบครึ่งถังกันเลยล่ะครับ
พวกเราชาวตลอดข่าวก็ขอเป็นกำลังใจ
ให้พ่อแม่พี่น้องผ่านวิกฤตน้ำท่วมครั้งนี้ไปให้ได้
เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ